เรื่องของมอนไม้ค่ะการลักลอบตัดไม้พยุงมีมาให้เห็นอีกแล้วนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปบุกสกัดไปจับกุมได้ที่ป่า
เป็นป่าชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เดี๋ยวไปดูวินาทีจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ตัวแล้วนะคะผู้ชายคนนี้ค่ะที่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจปทศก็ไปจับกลุ่ม
ผู้ชายคนนี้คือนายยศเอี่ยมสะอาด
จับได้ที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำรานนะคะ
ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นป่าที่ติดชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
แล้วถามว่าจับตัวคนได้แล้วของกลางที่ได้มีอะไรบ้าง
มีไม้พยุงห้าท่อนค่ะแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ยสามแสนกว่าบาทนะคะ
ยังมีขวานอีกสองเล่มมีเลื่อยตัดอีกหนึ่งปื้นมีโทรศัพท์มีมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน
โดยนายศเนี่ยเขาก็บอกว่าได้ร่วมกับในมุมเข้าตัดไม้ตรงจุดนี้
จะเอาไปขายต่อให้กับคนรับซื้อเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แต่ถามว่าอ้าวทำไมจับนายศได้คนเดียวล่ะในมุมหายไปไหนในมุมหนีไปแล้ว
เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องของการร่วมกันครอบครองแปรรูปไม้พยูง
ซึ่งเป็นไม้ห่วงห้ามนะคะส่วนในมุงที่หลบหนีไปได้เนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตามล่าตัวอยู่
แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ